ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้
มีคนในวงการบันเทิงโพสต์ภาพในแบบท่านนี้
โพสต์ในเฟซบุ๊กโพสต์ในไอจี
ช่วยกันตามหาบอกว่าช่วยกันตามหาหน่อย
เคนโดกุลพัฒน์พงประภาพอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เขาหายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่สามมกราคม
นักแสดงนางแบบในแบบโพสต์ตามหากันเยอะมากเมื่อวาน
สุดท้ายนะคะวันนี้ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
คาดว่าใช่คาดว่าใช่คุณเคนโด
แต่ให้ไปดูภาพนี้ก่อนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คุณเคนโดนั่งอยู่ที่หอพักภายในซอยอิสรภาพ ยี่สิบ
ถนนอิสรภาพเขตธนบุรีกรุงเทพ สามมกราคม
นี่นะคะคุณเคนโดใส่เสื้อยืดแขนสั้นเป็นลายทางสีเขียวตัดเหลือง
กางเกงขายาวสีเขียวทหารรองเท้าผ้าใบสีขาว
นี่นะคะก็นั่งกินข้าวอะค่ะ แล้วก็นั่งคนเดียว
นั่งเหมือนคิดอะไรบางอย่าง แล้วก็เหมือนกับล้มตัวลงนอนนะคะ
ก็มีคนไปคุยด้วยนะคะครับคุณเคนโดก็ลุกเดินจากหอพัก
เดี๋ยวจะมีภาพที่เดินออกไปอยากให้ดูภาพตรงนั้นด้วย
เพราะนั่นคือภาพสุดท้ายที่เห็นคุณเคนโดค่ะ
เดินออกไปแบบนี้ หลังจากเนี้ย ไม่มีใครเจออีกเลย
เดินไปด้วยชุดสีนี้นะฮะ หลังจากนี้ไม่มีใครทราบข่าวของคุณเคนโดอีกเลย
เพื่อนฝูงในวงการบันเทิงประกาศตามหากันนะคะ ครับ

เสื้อเขียวกางเกงขายาวสีเขียว
แต่มันเป็นเรื่องเศร้าคุณผู้ชมค่ะ
เพราะวันนี้ไปพบศพสองศพศพผู้ชายกับศพผู้หญิง
และศพของผู้ชายคล้ายคุณเคนโด
มีคนไปดูศพแล้วบอกว่าใช่เลยด้วยซ้ำ
แต่ศพผู้หญิงยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ
โมงเช้าวันนี้ค่ะตำรวจสนปักคลองศาลแจ้งว่า
พบศพสองศพลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา

พบที่ท่าเรือเอเชียทีกสภาพศพเน่าเปื่อยแล้วอะค่ะ
จุดสังเกตที่เชื่อว่าเป็นคุณเคนโดก็คือ
มีรอยสักรูปไม้กางเขนที่ไทยทอย
มีรอยสักรูปปลาหมึกที่น่องด้านซ้าย
และสีเสื้อ มันมันใช่เลยอะค่ะ
สีเสื้อมันเหมือนกับภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เลยนะคะ
แต่เราขออนุญาตทำเป็นกราฟิกแบบนี้นะคะ ครับ
กางเกงถุงเท้ามันก็ใช่เลยอะค่ะ

รอยสักที่พบที่ศพกับรอยสักที่คุณเคนโดสมัยตอนถ่ายแบบอะไรแบบนี้นะ

ส่วนอีกศพหนึ่งเป็นศพผู้หญิงนะคะ
ครับ อายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
คว่ำหน้าอยู่ที่ท่าเรือหน้าห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม
ห่างจากจุดที่พบศพคุณเคนโดประมาณสามกิโล
สภาพศพคือผิวขาวรูปร่างสันทัศน์ใส่เสื้อยืดท่อนล่างเปลือยค่ะ
ผมยาวประบ่าแล้วก็รวบผมเอาไว้
มือซ้ายทาเล็บสีดำใส่แหวนที่นิ้วใส่กำไรข้อมือ
ข้อเท้าขวามีเชือกสีดำมัดอยู่ตามร่างกายไม่มีบาดแผลอะไร
สันนิษฐานว่าจมน้ำเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองวันเช่นกัน
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยยังไม่ทราบจริงๆนะคะว่าเป็นศพใคร
ทางร่วมกับตันยูก็นำเรือลากทั้งสองศพลอยเข้ามาที่ท่าเรือใต้สะพานธนบุรี

จากการตรวจสอบหลักฐานที่ศพของผู้ชายอะค่ะพบบัตรผู้ป่วยโรงพยาบาลสิริราช
ระบุชื่อคุณเคนโดเลย ระบุชื่อคุณเคนโด มีทรัพย์สินก็คือมีมือถือ ไอโฟน อืม
มีหูฟังมีพระมีกระเป๋าสตางค์มีเงินสดนะคะ
คนดูแลหอพักในซอยอิสรภาพ ยี่สิบ หอพักที่คุณเคนโดพักอยู่อะค่ะ
เขาขอมาดูศพ นายคำรณพุ่มรัตดาพอมาดูศพปุ๊บเขาบอกเลยว่าใช่แน่ๆเลย

เขาบอกว่าใช่อะใช่คุณเคนโดอะ แต่ศพของฝ่ายหญิง ไม่มีเอกสารอะไรที่จะยืนยันตัวตนได้เลยนะคะ
มูลนิธิก็นำสองศพไปส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช
เจ้าหน้าที่ก็ติดตามญาติพี่น้องมาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุนะคะ
เบื้องต้นคาดว่านะคะต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดให้มันชัดเจนกว่านี้
แต่สองศพนี้เนี่ยความจริงแล้วห่างกันสามกิโล

แต่ลอยมาลอยขึ้นมาบนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคือวันนี้เหมือนกัน
เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลากมาแล้วก็นำขึ้นท่าเนี่ยในท่าเดียวกัน
ทีแรกก็เลยยังคิดกันว่าเอ๊ะสองศพนี้เจอใกล้กันหรือเปล่า

แล้วศพผู้หญิงมีเหมือนกับมีเชือกผูกที่ข้อเท้าใช่ไหม

ยังคิดว่าเออจะจะเจอคู่กันหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่นะฮะก็ห่างกันสามกิโล
ใช่ค่ะซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสองศพนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
หรืออีกศพนึงอาจจะลอยมาตรงนั้นพอดีอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำนะคะ

ต้องรอการขยายผลนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนการเจอศพเนี่ยตำรวจตั้งข้อสังเกตนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าเป็นไปได้ยาก ที่จะพบศพลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพญาพร้อมกันถึงสองศพ
แม้จะห่างกันสามกิโลในจุดที่เจอก็ตาม
โดยศพของคุณเคนโดนายแบบที่เพื่อนตามหากันอยู่เนี่ยนะครับ
หากดูจากแผนที่สันนิษฐานว่าเคนโดน่าจะเดินออกจากซอยอิสรภาพ ยี่สิบ
ตามภาพในกล้องวงจรปิด คือถ้าเป็นการฆ่าตัวตายเนี่ยสะพานที่อยู่ใกล้ที่สุด คือสะพานพระปกเกล้านะฮะกับสะพานพุทธนะ
ครับซึ่งจะอยู่ห่างจากหอพักของเขาประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่า
ว่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง กิโลเมตรนี่นะฮะ ทั้งสองสะพาน อยู่ห่างจากเอเชียทีคจุดแม่น้ำ
พบศพของคุณเคนโดเนี่ยประมาณห้ากิโล ระยะทางเป็นแบบนี้
นะครับ ส่วนศพของหญิงสาวซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เป็นใครแต่
คาดว่าอายุสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าศพของผู้หญิงคนนี้ลอยคว่ำหน้าอยู่
ท่าเรือหน้าห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามห่างจากสะพานพระปกเกล้า
แล้วก็สะพานพุทธประมาณสองกิโลเมตรกว่า สองจุดสองสาม กิโลเมตร จุดที่
เจอศพของผู้หญิงคนนี้อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพของคุณเคน
โด ประมาณสามกิโลเมตร อันนี้ในแม่น้ำนะ สภาพศพของผู้หญิงที่
เจอพบว่ามีรูปร่างสันทัศน์ผิวขาวสวมเสื้อยืดสีดำท่อนล่าง
นี่เปลือยนะฮะ ไว้ผมยาวประบารวบเอาไว้ ที่ข้อเท้าข้างขวาเนี่ย
ตรงเนี้ยมีเชือกสีดำมัดเอาไว้ เจ้าหน้าที่สังเกตว่าที่มือซ้าย
แหวนแล้วก็สวมกำไรข้อมือแต่ต้องตรวจสอบว่าทั้งแหวนกับ
กำไรเนี่ยเป็นลวดลายยังไงตรงนี้ยังดูไม่ชัด ตามร่างกายของ
ศพผู้หญิงไม่มีบาดแผลนะครับแต่ที่น่าแปลกใจก็คือทั้งสอง
ศพเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตถ้าตามเวลาที่ลอยขึ้นมานะแล้วก็ตาม
สภาพศพที่เจอเรื่องการขึ้นหน่งขึ้นอืดเนี่ยก็คือเสียชีวิต
มาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันเหมือนกันถ้าจะเป็นการฆ่าตัวตายมี
ความเป็นไปได้ไหมถ้าทั้งคู่จะกระโดดสะพานจุดเดียวกันก็อาจ
จะเป็นไปได้ หรืออาจจะต่างสะพานกันแต่ใกล้กัน แล้วเป็นช่วง ค่ะ
เวลาใกล้ใกล้กันแล้วลอยขึ้นมาพร้อมกันพอดีมันก็อาจจะเป็น
ได้ อาจจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่เกี่ยวข้องกันคือต้องรอการ
สอบสวนอย่างละเอียดก่อนนะฮะ ใช่ค่ะคือยังไม่ชัดเลยนะคะว่า
เกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะ
ก็ทางภูมิกับการ สอนอบุภารามนะครับพันตำรวจเอก
รัฐเกล้าอาณานุการนะครับบอกว่ากรณีการพบศพ นายแบบหนุ่ม
เคนโดวัยยี่สิบเจ็ดปีที่หายออกจากหอพักไปเนี่ยนะครับตั้งแต่เช้า
เมื่อสี่มกราคมแล้วลอยอืดอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย คือหลังจาก
ผู้ตายหายออกจากหอพักไปไม่มีใครติดต่อได้ มีญาติมา
แจ้งความคนศูนย์หายเมื่อห้ามกราคมนะครับญาติบอกว่าผู้ตาย
ก็จะเห็นภาพตอนที่เขานั่งอยู่นอนอยู่แล้วก็เดินออกไป
แล้วเมื่อตีหนึ่งครึ่งวันที่สี่มกราคมเนี่ย
ข้อมูลแล้วนะฮะคือตอนที่เขาเดินออกจากหอพักเนี่ยไม่รู้
จะไปโบกแท็กซี่หรือเปล่า หรือว่าเดินมุ่งตรงไปแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตำรวจบอกว่าไปเห็นภาพว่าไปโบกแท็กซี่
โชเฟอร์แท็กซี่คันนั้นมาให้ข้อมูลแล้วบอกว่าเคนโด เรียกรถแท็กซี่
แล้วให้ไปส่งที่ใต้สะพานพระปิ่นเกล้า ก็ขับรถไปส่งผู้โดยสาร
ยังจุดหมายตามปกติตรงนี้คือเขาเดินออกไปเพื่อไปโบกแท็กซี่นะฮะ
แล้วให้แท็กซี่ไปส่งที่ใต้สะพานพระปิ่นเกล้า ระหว่างทางโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่า
เห็นผู้ตายคนนี้ที่เป็นผู้โดยสารตอนนั้นเป็นผู้โดยสาร
เป็นชายหนุ่มคนนี้ นั่งร้องไห้ตลอดเวลา ลักษณะเหมือนกับ จะคนป่วยหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขานั่งร้องไห้ตลอดเวลา
ดูซึมเศร้าร้องไห้โศกเศร้าเสียใจ
คือตอนนี้แม้ว่าจะมีศพลอยขึ้นมาในแม่น้ำเจ้าพญาพร้อมกับบัตรผู้ป่วยของโรงพยาบาลศิริราช
แล้วก็ระบุชื่อแต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า เขาป่วยเป็นอะไรนะฮะ
ค่ะอ่าก็ป่วยแน่นอนแหละมีบัตรผู้ป่วยของโรงพยาบาล
อาจจะเป็นบัตรผู้ป่วยทั่วไปอะไรยังไงก็ได้ต้องรอให้ญาติมาให้ข้อมูลก่อน
ตอนนี้กำลังประสานทางญาติอยู่นะครับส่วนเรื่องมูลเหตุต่างที่เขาเรียกรถแท็กซี่ไปที่ใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
แล้วถ้าตัดสินใจกระโดดลงไปจริงเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรก็ต้องรอคุยกับทางญาติเขาด้วย
ของตัวเองนะคะครับก็คือ

ตัวลงนอนกับม้านั่ง คือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เขาซึมหรือเปล่าเนี่ยนอนลงไปแบบนี้นะคะ
สี่ทุ่มก็จะมีชายหญิงเดินเข้ามาคุยเดินเข้ามาปลุก
ทีนี้พอสี่มกราคมตีหนึ่งสามสิบสี่นาที
ก็คือมันเข้าสู่วันที่สี่ว่าเข้าสู่วันใหม่
แล้วก็จะเห็นคุณเคนโดเดินออกไป แต่ตอนเดินนะคะ อืม
ในมือซ้ายคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะไม่แน่ใจว่าถืออะไรไป
ถือมือถือถือกระเป๋าสตางค์แต่ก็ไม่มีใครติดต่อได้เลยอะค่ะ
ของคุณเคนโดนะคะล่าสุดก็คือสามมกราคม

ใครเล็งเราไว้ก็จีบได้เลยนะตอนนี้ก็เยอะอายุเยอะแล้ว
ไม่ใช่คนคุยนะหมายถึงอายุประมาณนี้นะคะ

มกราคมคุณเคนโดก็โพสต์เอาไว้ว่า
ปีนี้จะเลิกติดตามตลกแล้ว
ย้อนกลับไป สิบแปด ตุลาคม หกสี่
ระบุว่าที่หายไปไม่สามารถติดต่อได้

แต่ยังคงรักษาตัวอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด

ขอบคุณพี่ๆที่ติดต่องานมาคาดว่าจะสามารถกลับมาทำงานได้ปกติธันวาคม
ธันวาคมหกสี่แชร์ภาพข่าว

ใช่แล้วก็แชร์ผลงานแชร์ภาพการ์ตูน
คือหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณเคนโดซึมเศร้าหรือเปล่า
หรือเปล่ามีอะไรเครียดหรือเปล่าก็พยายามจะตั้งข้อสังเกต
แต่พอย้อนกลับไปดูมันก็จะมีการโพสต์สิ่งต่างเหล่านี้

ไม่ได้ระบายความในใจอะไรไม่ได้ระบายความรู้สึกอะไรอะค่ะ

หรือว่าเรื่องบัตรรักษาอาการโรงพยาบาล
ก็ถ้าดูจากที่คุณเคนโดโพสต์เอาไว้
ก็เป็นเรื่องกระดูกข้อเข่าสะโพกร้าว

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนดูแลหอพัก
ที่คุณเคนโดพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
ชื่อว่าคุณนุชรีนิโรรำนะครับ

คือสามมกราคมหกสี่ประมาณสามทุ่มกว่า
ตอนนั้นเคนโดนายแบบหนุ่มกลับมาจากข้างนอก
ก็มานั่งซื้อขนมซื้อข้าวมานั่งกินที่โต๊ะหน้าหอ
ก็ยังเดินเข้าไปถามอยู่เลยว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำไมมานั่งกินอยู่ตรงนี้ทำไมไม่กลับไปกินที่ห้อง
เคนโดก็ตอบกลับแค่ว่าไม่เป็นอะไรครับพี่นุษย์
ตอนนั้นก็สังเกตเห็นว่าเคนโดดูสีหน้าแล้วก็แววตาเนี่ยดูเศร้าหมอง
แต่ไม่ได้คิดหรือว่าเอกใจอะไรก็คิดว่าอาจจะเครียดหรือเปล่า
อาจจะเรื่องโควิดอาจจะไม่มีงานขาดรายได้หรือเปล่า

ก่อนที่เคนโดจะนั่งกินข้าวแล้วก็ตามภาพในกล้องวงจรปิด
ที่พี่นุษย์เขาบอกก็คือก็ล้มตัวลงนอนที่โต๊ะที่หอพักนี่แหละ
หอพักตรงนี้ นอนอยู่พักนึง แล้วก็ลุกเดินออกจากหอไป
คือซอยตรงที่เดินออกจากหอไปเนี่ยพี่นุษย์บอกว่าถ้าเลี้ยวซ้าย
จะเป็นแยกบ้านแขกนะแล้วก็หายไปเลยไม่เห็นกันอีกเลย
จนกระทั่งเที่ยงวันนี้นี่แหละ ได้มาทราบข่าวว่า ค่ะ

พบศพเขาลอยอยู่ในแม่น้ำพี่นุษย์บอกตกใจมาก
คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคนโดเขาเช่าหอพักที่นี่
ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ
อยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วตั้งแต่เรียนจนเรียนจบ
แล้วก็เป็นนายแบบแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่คอนโด
แล้วย้ายกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ
อันนี้เป็นการมาอยู่ในช่วงที่สอง

ปกติตอนอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนมาหาเท่าไหร่นะ

ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายเพื่อนของคุณเคนโดเนี่ยไม่ค่อยมา
ถ้าจะมาส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวที่อยู่ที่จังหวัดพิจิตร

คือเขานั่งกินกินข้าวหรืออะไรตรงโต๊ะ
แล้วนั่งแล้วก็น้องเขานอน
นอนแล้วก็ถามว่าน้องแคนโดไม่ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ทำไมบอกว่าปวดหัว

น้องก็นอนก็ไม่ได้สนใจอะไรพี่ก็เลยเดินขึ้นไปข้างบน
ในตอนนั้นที่คุยกันเขาบอกว่าเขาเครียดหรือเขามี กดดันอะไร ไม่ไม่ ไม่

หน้าเขาจะเศร้าหน่อย ในช่วงเวลาที่เขาอยู่เนี่ยมันจะมีคนมาหาไปมา ไม่

ไม่เชื่อว่าเคนโดจะฆ่าตัวตายเหรอ
ก็ไปมามาทำงานไปกลับก็ทักทายเออพี่นุษย์หวัดดีอะไรอย่างนี้
ก็เนี่ยแหละฮะพี่นุษย์บอกว่าเท่าที่เจอกัน
แม้กระทั่งคืนวันสุดท้ายวันนั้นหน้าหอที่โต๊ะกินข้าวก็ไม่เชื่อว่าคุณเคนโดจะฆ่าตัวตาย ค่ะ
ไม่ได้ดูเครียดขนาดนั้นไม่ได้ซึมเศร้าอะไรขนาดนั้นเหมือนกับคนจะฆ่าตัวตายเลย
ชาวบ้านในซอยอิสรภาพยี่สิบนะครับที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปบอกว่า
เห็นคุณเคนโน่เนี่ยเดินออกจากซอยอิสรภาพประมาณสามทุ่มเศษในคืนวันนั้น
ก็ดูท่าทางสีหน้าก็ดูเศร้าหมองนั่นแหละไม่ได้พูดอะไรกับใครไม่ได้ทักใคร
ชาวบ้านที่เขาเดินผ่านเดินสวนอะไรกันก็ไม่ได้ทักอะไรกันในคืนวันนั้นนะครับ
แต่ปกติเวลาเจอกันจะคุยจะทักเวลาเดินสวนกันเนี่ยคุณเคนโดจะทักจะคุยด้วย
ส่วนศพผู้หญิงที่ลอยน้ำมาพร้อมกับตอนที่เจอศพคุณเคนโด
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครนะ
แต่ถ้าคนแถวนี้ที่หอพักหรือในซอยเนี่ยไม่เคยเห็นมีผู้หญิงมาหาคุณเคนโดหรือว่ามากับคุณเคนโดนะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ประมาณสักสองทุ่มนั่นน่านะนั่งกินข้าวตรงนั้น นั่งกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็นอนลง
สองทุ่มสามทุ่มเนี่ยแหละ แล้วผมก็ไปถามว่าโด่เป็นไร
ปวดหัวนะลุงเดี๋ยวนอนแป๊บเดี๋ยวขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นผู้หญิงคนนี้ ผมไม่คนที่ลอยน้ำน่าจะน่าจะเป็นโด้มาก
กว่า มีสองคนครับ
คนคนเดียวกับเพื่อนที่เขามาหาไหมหรือว่าก็ยัง ไม่ไม่ไม่ไม่รู้
เอาเป็นว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็รู้สึกตกใจนะฮะ

แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเคนโด
เป็นการฆ่าตัวตายหรือว่ามันมีเหตุอย่างอื่น

ว่ามีคนในวงการบันเทิงเยอะมาก
ที่ก่อนหน้านี้โพสต์ประกาศตามหาคุณเคนโดนะคะ

ถามคนแถวนั้นก็บอกแต่ว่าหายตัวไปไหนก็ไม่รู้

คนในวงการบันเทิงมาแสดงความเสียใจและไว้อะไรกันเยอะมากนะคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไล่เรียงดูที่หน้าจอนี้นะคะ
คุณพลอยหอวังพิธีกรชื่อดัง
หลายคนนะคะคุณต้นหอมก็โพสต์อีกรอบนึงเพื่อไว้อาลัย
เพื่อนของคุณเคนโดบอกว่าช็อก
ทุกคนช็อกทำใจไม่ได้ยังไม่มีใครสะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ ครับ
ส่วนประเด็นที่ว่าเอ๊ะแล้วเขามีแฟนหรือเปล่า
มีคนรู้ใจไหมมีคนใกล้ชิดไหมคืออยากจะคุยอยากจะถาม
เท่าที่รู้คุณเคนโดก็โสดนะคะไม่ได้มีแฟนไม่ได้คบหากับใคร
เนี่ยค่ะก็คือผลงานของคุณเคนโด

เพราะทีแรกก็ช่วยตามหากันอยู่เลย
ประกาศตามหากันอยู่เลยอยู่วันนี้เอ้าเป็นศพลอยน้ำขึ้นมาได้ยังไง
คิดว่าจะแบบสุดท้ายเจอเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวรอดูการสืบสวนสอบสวนต่อไปกันแล้วกัน
รวมทั้งศพของน้องผู้หญิงที่ว่าลอยขึ้นมาในเวลาใกล้กันนะนะ
ในช่วงเวลาเดียวกันว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือไม่อย่างไรนะครับ